กันที่เรื่องพิษรักแรงหึงผู้ชายคนหนึ่งเลิกกับผู้หญิงคนหนึ่งไปนานแล้ว
ผู้หญิงเขาก็ไปมีแฟนใหม่ของเขาแล้ว
แต่ยังไม่ยอมจะไปขอคืนดีเขาไปตามราวีเขา

แฟนใหม่เขาไม่พอใจคือหึงจะมายุ่งอะไรกับแฟนฉัน

ตรงนี้ฮะคุณผู้ชม คือจังหวะนี้ที่ออกมานอกรถนี่คือโดนแทงแล้วนะ เพราะว่าเขาแทงตอนที่ผู้ชายคนเจ็บมันนั่งอยู่ในรถ เออนี่ฮะไส้ออกมาเลยแต่ว่าล่าสุดเช็คตรวจสอบอาการไปเขาปลอดภัยแล้วนะคลิปนี้ชาวบ้านเขาถ่ายเอาไว้ครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าไปช่วยหรอกเพราะว่า โอ้โฮ เออ เออ
เขามีมีดไงแล้วผู้ชายเสื้อดำเนี่ยก็เลือดอาบเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนชะยางกูล
นะครับหน้าร้านขายของที่ตำบลพึ่งแดง

ผู้ชายเสื้อดำที่โดนแทงคือนายชาวริส
อายุสี่สิบห้าปีเป็นชาวสกลนคร
เขาโดนแทงทั้งที่ท้องและที่คอ
แต่ที่มันน่ากลัวคือที่ท้องเขาแทงจนไส้เขาออกมาข้างนอก
ยืนแบบเลือดไหลเต็มไปหมดสุดท้ายก็มีคนช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
พ่อค้าแม่ค้าตรงนั้นเขาบอกแบบนี้ว่า
ชาวลิศเนี่ยคนเจ็บเนี่ยไปจอดรถอยู่หน้าร้านของผู้หญิงที่ชื่อว่าบี
อดีตแฟนสาวคนเจ็บเขาเนี่ยไปจอดแป๊บเดียว

เอ็มเนี่ยอายุสี่สิบปีเป็นแฟนใหม่ของบีเขาก็นั่งอยู่ในร้าน
เขาก็ไม่พอใจคือแบบเอ้าเลิกกันแล้วแล้วจะมาทำไมจะมายุ่งกับแฟนเขาทำไม
ตอนนั้นชาวริสนั่งอยู่ในรถ
คนที่เดินตามมาก็มีบีนั่นแหละฮะมาช่วยห้ามเอาไว้ได้ทันเห็นไหม
คนนั้นโดนแทงไปแล้วทั้งที่คอทั้งที่ท้อง
พลเมืองดีก็เข้าไปช่วยคนเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลล่าสุดอาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
ส่วนเอ็มหนีไปแล้วครับตำรวจอยู่ระหว่างการติดตามตัวเพราะว่าไปแทงเขาบาดเจ็บขนาดนี้

บียอมรับเคยอยู่กินกับชาวลิตมาเป็นแฟนเก่ากันมาเจ็ดแปดปีแล้ว
แต่เลิกกันมาแล้วเพราะปัญหาส่วนตัวและเลิกกันมาตั้งสองปี นะจนก็ไปเจอแฟนใหม่ก็ไปคบกับนายเอ็ม
แต่ชาวลิตเนี่ยเป็นแฟนเก่ายังพยายามติดต่อมาขอคืนดีล่าสุดขับรถมาหาก็ทำให้เอ็มที่เป็นแฟนใหม่ไม่พอใจ
ความคืบหน้าทางคดีนะฮะทางด้านของผู้กำกับสภ.ธาตุพนมเองก็บอกว่า ปมเหตุก็เหมือนที่เราได้ฟังความทั้งสองฝ่ายแหละเป็นเรื่องของชู้สาว
เพราะว่าแฟนใหม่เขาไม่พอใจที่แฟนเก่าเนี่ย มายังติดต่อพูดคุยกันก็เลยหึงหวงก็เลยก่อเหตุนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวตำรวจก็จะติดตามตัวในเอ็มมาดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะฮะตอนนี้ยังหลบหนีอยู่เดี๋ยวจะมีการออกหมายจับนะครับ